ใหม่กาแฟเอ็มเพรสโซ่ Double Shot
หอมเข้มเต็มช็อตทุกวัน
ย่าโปรดยกโทษให้เธอไปดี
อย่าให้มีคืนคมและทมอันใด
ลูกสุดแสนรัก อยากให้เธอสุขใจ อย่าโกรธแค้นเครื่องใด ลูกขอรับไว้ผู้เดียว
นั่งเหมือนเดิม จบไปแล้วนะครับเพลงที่สองของน้องผัก
บุ้งนะครับเราน่ะเป็นคนมี
มาใช้ให้มันถูกชาแนลถูกช่องมันก็
วิตไม่ว่าจะเป็นสิ่งดีหรือสิ่งผิดพลาดล้วนแต่เป็นบทเรียน
ต่อไปได้ดีขึ้นอันนี้ก็เหมือนกันอีกหน่อยก็ไม่กล้าแล้วมั้งอย่างนี้กล้าไหมทุกวันนี้
ทำอะไรซ่าๆอีกบ้างไหม เสี่ยงสุดนี่คืออะไรทุกวันนี้ ไม่มีครับ เสี่ยงสุดคือเล่นกับ
รานซิสเตอร์อะไรพวกนี้ครับ ถ้าไม่ดังนี่ถึงมือเขาเลย มันพังเหรอคะถึงได้รื้อ พอไม่ดัง
เขาพอถึงมือเขาหาย ครับมันก็พัง เอาละ
สนานแม่รู้สึกเทปนี้บันเทิงกันเหลือเกิน นะครับผักบุ้งตามวัยของ สนุกมาก เขาคนซื่อด้วยไงฮะถามอะไรเขาก็ตอบตรงๆในบุคลิกสไตล์ชีวิตเขา
เอาล่ะพร้อมจะรับฟังการเฉลยหรือยัง
จะได้ก้าวไปให้ได้แปดหมื่นเร็วนะครับ
มามาถึงเพลงนี้แล้วนะครับเพลงที่สองนะครับ
เพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาทแล้ว
ผักบุ้งนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
และสำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
ผักบุ้งร้อง
ร้องได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ในเพลงที่สองแบบนี้ผักบุ้งรับแล้วสอง

ก็เป็นความสำเร็จครั้งที่สองของเขาบนเวทีแห่งนี้นะครับ
ตอนนี้ผ่านไปแล้วสองเพลงเหลืออีกแค่สามเพลง
ก็จะได้บอกลาเจ้าเหล็กที่อยู่ในขา
ของเรา นะ ค่ะ ปกติคุณพ่อรายได้ที่บ้านเป็นไงคะ
ทำงานอะไรกันคุณพ่อคุณแม่ อ๋อผมทำงานก่อสร้างครับ
วันเท่าไหร่คะ สามร้อยแล้วคุณแม่ล่ะคะ วันละสามร้อยครับผม
แม่เขาทำอะไรไม่ค่อยไหวครับข้อเข่าอักเสบ ก็คือรายได้หลักมาจากคุณพ่อ
ครับผม สี่คน ครับ ครับ ต้องกินกี่คน สี่คน พ่อทำงานทุกวัน
ถ้าอย่างวันไหนป่วย ก็ต้องต้องหยุดครับ ครับผม ก็ไม่มีรายได้
ตกตกแล้วเดือนหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่ฮะ ก็อยู่ประมาณหกพันครับ
แล้วค่าใช้จ่ายที่บ้านมีอะไรบ้างไม่รู้ ค่าใช้จ่ายก็ค่าน้ำค่าไฟค่ากินในบ้านนี่นะครับ
พอไหมคะ ส่วนมากจะขาดนะครับ แล้วก็ก็ต้องเจ้าวงเขาก็หาช่วยมั่งอะไรครับ
เขาก็ช่วยช่วยกัน นะวันนี้เขาหาได้ละ สองหมื่นนะผักบุ้ง ครับผม
อยากบอกอะไรพ่ออะไรแม่บ้าง
ก็ผมช่วยพ่อแล้วนะครับ ที่เหลือพ่อก็ไม่ต้องทำงานหนักแล้ว

คุยกันสนุกสนานเวลาหมด
คราวหน้าเผื่อคุณแม่หายดีจะได้มานั่งเชียร์ด้วย อืม
ผักบุ้ง และที่สำคัญอย่าลืมกลับไปทบทวนเพลงที่
เคยฟังแล้วก็ไม่เคยฟังนะอยากให้ได้ไปตามเป้าอย่างที่ผักบุ้งตั้งใจไว้
จะได้เอาขาออกแล้วก็ช่วยที่บ้านทำมาหากิน เอาเหล็กออกครับไม่ใช่เอาขาออก สวนทันควัน
ขาหายมาก นะ ขาหาย ครับก็ฝากเอาไว้สำหรับน้องๆเยาวชนวัยรุ่นนะครับ
ก็ โดยเฉพาะต่างจังหวัดนี่ขี่จักรยานยนต์ก็ระมัดระวังกันนิดนึง
อย่าลืมนะครับสวมหมวกกันน็อกด้วยนะครับแล้วก็อย่าประมาท
ค่ะแต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วนะคะขาดที่พึ่งพิงไม่รู้จะหันหน้าไปหาใคร
หันหน้ามาพวกเราค่ะรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตยืนหยัดเคียงคู่นะคะ
ทุกท่านเลยที่อยู่ทางบ้านที่เดือดร้อนและพร้อมจะสู้
แล้วก็มีอีกรายการหนึ่งค่ะต่อจากนี้เลยค่ะคุณเอชายามิชัยรออยู่แล้วค่ะ
เกมต่อชีวิตรายการนี้เขาก็ดีค่ะต่อสู้และยืนหยัดเพื่อคนรากย่าเช่นเดียวกันค่ะ
กลับมาพบกันใหม่นะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
แล้วพบกันใหม่นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ผมก็จะปั่นจักรยานไปคอยดูเขาครับกลัวจะไปล้ม

ครับ ถ้าเขาเป็นนี่คือจะนอน นอนแบบอย่างนี้ครับ
อยู่ประมาณสองถึงสามวัน
อาการวันนี้ถือว่าเป็นอาการหนักไหม
หนักครับเพราะทุกทีแม่เขาจะเดินเหินได้
ตอนนี้เป็นจนเดินไม่ได้เลยครับ
ผมอยากให้แม่หายเร็วครับ

และผมสัญญาว่าจะไม่ดื้อไม่สนไม่ลั้นแล้วครับ